ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่านักร้องสาวคนนี้ข้าวทิพย์ธิดาดินเชื่อหมดใจเลยค่ะ
ไปดูซิว่าเขาเชื่อเรื่องอะไรจะไม่เชื่อได้ยังไงคุณผู้ชม
เพราะว่าหลังจากที่บูชาท่านมามีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานละครหรือว่าเรื่องงานเพลงค่ะ
เธอความเชื่อเนี่ยที่ว่าก็คือเชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าตัวบูชานับถืออยู่ก็คือพระราหู
หลายคนนับถือเหมือนกันนะคะโดยสาวข้าวทิพย์ค่ะบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
ที่บูชาพระราหูเนี่ยก็เพราะว่าตัวเองเกิดวันพุธกลางคืนซึ่งเป็นเทวดาประจำวันเกิดนั่นเอง
โดยปกติค่ะเมื่อมีเวลาว่างเธอจะไปไหว้พระราหูที่วัดศรีสะทองจังหวัดนครปฐม
อันนี้นิดนึงดิฉันเคยไปแล้วไปคล้องระคังเรียบ

คุณผู้ชมเนี่ยเขาไปเป็นประจำเลยที่นครปฐมและพอเช่าท่านมาบูชาที่บ้านก็มีแต่ความปังในชีวิตค่ะ
ข้าวทิพย์ไปไหว้ท่านให้ตัวเองหลักก็คือให้ตัวเองอุ่นใจ
แล้วก็มีกำลังใจมีพลังในการทำงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองเรา
ก็ทำให้เราแบบมีที่พึ่งทางใจเนาะนะคะได้มีโอกาสแบบได้ทำงานดี
ก็แบบมีแต่สิ่งดีเข้ามาค่ะมีแต่เรื่องราวดีทั้งตัวข้าวแล้วก็ครอบครัว
รวมไปถึงการงาน โอ้ที่นครปฐมคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าที่วัดศรีสะ ทอง เนี่ยนะ เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันดิฉันเนี่ย เคยไปมาแล้วคนเยอะมากเลยนะคะค่ะศีรษะ ทอง อืม อืม ค่ะ